ชาวบ้านเนี่ยโอ้โหขนหัวลุกแตกตื่นกันไปเลย
คุณป้าท่านหนึ่งตอนเช้าเดินออกมา
เหลือไปเห็นตรงพงหญ้าเอ๊ะทำไมมีมอเตอร์ไซค์ล้มอยู่

ป้าก็วิ่งหนีแทบไม่ทันรีบโทรแจ้งตำรวจเลยค่ะคุณผู้ชม
นี่ค่ะคือมีคุณป้าท่านหนึ่งนะคะ

แล้วก็ชาวบ้านเชิงสะพานข้ามแม่น้ำแคมที่ถนนราชดรอุทิศ
อำเภอเมืองแพร่ค่ะโทรแจ้งเจ้าหน้าที่
ศูนย์วิทยุนเรนทรที่อบจแพร่บอกเลยบอกว่า
ต้องมีเหตุฆาตกรรมอำพรางเกิดขึ้นตรงนี้แน่เลย
เพราะเจอขาคนกองอยู่ที่พงหญ้าตั้งสี่ขาแล้วมอเตอร์ไซค์ยังล้มอยู่อีก

เจ้าหน้าที่รีบมาเลยนะคะนี่มาถึงปุ๊บเจอจริงอะค่ะ
มอเตอร์ไซค์ล้มแล้วก็มีวัยรุ่นสองคนนอนหมดสติอยู่ในพงหญ้าสภาพแบบนี้

เลือดไหลเยอะมากส่วนอีกคนนึงเนี่ยนะคะรู้สึกตัวอยู่แต่บาดเจ็บที่ลำคอ

คืนพี่ ผมไปเที่ยวแล้วก็ดื่มสังสรรค์กัน ถึงตีสาม แล้วก็ซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์เพื่อน พอถึงจุดเกิดเหตุนั่นแหละพี่ จำไม่ได้ จำอะไรไม่ได้เลย ทำไม อืม ครับ เป็นยังไง เหรอ สงสัยวูบตกข้างทางไป

การบอกว่าเมื่อเช้าเนี่ยป้าตื่นมาตัดย่าจะเอาขยะไปทิ้งอยู่แล้วเชียวโอ้โห ขาคนมันโผล่ขึ้นมาทิ่มตาป้าขนาดนี้

กลัวจะมีคนมาฆ่ากันตายแล้วอำพลางศพ
ก็เลยบอกว่าบริลูกที่หนาเดี๋ยวเดี๋ยว
เขาบอกว่าป้ายบอกทางเนี่ยมันเป็นรอยบุบลงไป
สงสัยจะเมาหนักไปหน่อยแล้วเลยอาจจะเสียหลัก
ขี่ชนป้ายแล้วก็ร่วงลงไปข้างทาง

ก็ไม่รู้เหมือนกันอาจจะคนซ้อนหรือเปล่าหรือยังไง
ไม่แน่ใจอะค่ะ ต้อง โอ้โหเหินมาขนาดไหนเนี่ย
รักษาอาการก่อน แล้วเดี๋ยวว่ากันเนอะ
ก็เผื่อทางเทศบาลเขาต้องหาคนรับผิดชอบเรื่องป้ายบุบหรือเปล่า
จ้าของขานะทั้งสี่ทั้งสองคนนะ ใช่ค่ะ